ผมไถเฟซบุ๊กดู
มันมีการวิจารณ์กันเกี่ยวเรื่องเลขไทยเลขไทย

จนกระทั่งนะฮะมารู้ว่าอ๋อเขามีการยกประเด็นนี้ขึ้นมา
ยกประเด็นการใช้การเลิกใช้เลขไทยในเอกสารราชการ
ลามไปถึงเรื่องของการเลิกใช้พุทธศักราชเลยไหม
พศเนี่ย พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วไหม
ที่มีการเสนอโดยนายปฏิพัฒน์สุสัมเภา
ในฐานะที่เขาทำงานด้านดิจิทัล
ต้องประสานกับภาครัฐทั้งระดับท้องถิ่นและระดับประเทศนะครับ
เสนอให้กลับมาใช้เลขอาราบิกในเอกสารราชการไทย
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนแล้วก็ความเป็นสากล
ส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยงแล้วก็ประมวลผลข้อมูลดิจิทัลด้วยคอมพิวเตอร์
อ่านมาถึงตรงนี้แล้วผมถามคุณผู้ชมก่อนเลย
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร กับการจะยกเลิกการใช้เลขไทยครับ
โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ทำงานในหน่วยงานราชการ
เวลาเห็นเอกสารราชการแล้วเป็นเลขไทยรู้สึกอยากเปลี่ยนไหม

แต่ผมคนนึงล่ะที่บางทีก็ต้องก้มไปดูให้ชัดว่า
ตกลงมันอะไรทับอะไร สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทับเท่าไหร่หรืออะไรไง
เพราะบางทีเนี่ยเลขไทยนะบางตัวมันก็คล้ายกันต้องลงไปเพ่ง
ต่อมานักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์อย่างคุณสฤณีอาชวานันทกุล
แชร์โพสต์สนับสนุนเรื่องนี้โดยระบุว่า
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนที่ต้องวิเคราะห์
หรือเกี่ยวข้องกับข้อมูลรัฐจะดีมากขึ้น
อดีตสสพักอนาคตใหม่ยังมาคอมเมนต์ให้เลิกใช้พุทธศักราชด้วยนะครับ
จะได้ไม่ต้องบวกลบห้าสี่สามกลับไปกลับมา
แน่นอนครับเรื่องนี้พอเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีความคิดเห็นเป็นสองฝ่ายแหละ
ฝ่ายที่เห็นด้วยก็บอกว่าจะคงใช้เลขไทยต่อไปนะครับ

โพสต์แบบนี้ปั๊บคนไปจับผิดเลย
แล้วไอ้เสื้อที่ขายข้างล่างทำไมใช้เลขอาราบิกอะ

ขณะที่อีกฝ่ายออกมาตอบโต้บอกว่าประโยชน์ของเลขไทยก็มีนะคือยังไง
ชาวต่างชาติจะได้ไม่โวยวายกับค่าธรรมเนียมเข้าสถานที่ต่าง

พอเขียนภาษาอังกฤษก็ใช้เลขอาราบิก

ที่เขียนลิงก์ภาษาอังกฤษผสมกับเลขไทย
ซึ่งควรจะเขียนเป็นเลขอาราบิกมากกว่า

แล้วมันถ้าในกรณีนี้เราเห็นชัดว่ามันไม่คือ

อ่าถ้าอันนี้ค่อนข้างจะเห็นชัด
แต่ก็มีโพสต์น่ารักเกี่ยวกับเลขไทยนะครับ
คุณผู้ชมครับโดยมีชาวญี่ปุ่นที่เขาเรียนภาษาไทย
พยายามจำตัวเลขไทยให้ได้
แล้วก็เลยวาดเป็นรูปแมวน่ารักทีเดียวนะฮะนะฮะ
ให้แบบเป็นลักษณะของเลขคล้ายเลขไทย
ซึ่งต่อมาก็มีคนไทยเอาไปแปลเป็นรูปช้างบ้างนะฮะ
ทั้งนี้การใช้เลขไทยในหนังสือราชการ
มีมติคณะรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลคุณชวนหลีกภัยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ขอความร่วมมือให้ใช้เลขไทยในหนังสือราชการ
เพื่อส่งเสริมการใช้เลขไทย

นะฮะเป็นไงปุ้ยค่ะเขาบอกว่าเลิกใช้
บางคนบอกเลิกใช้ดีแล้วเพราะไม่เคยใช้นะครับ
บางคนก็แสดงความเห็นมาหลากหลายแหละนะครับ
เรื่องแบบนี้ก็มองได้สองมุมครับ